โจรรายนี้ต้องบอกเป็นโจรที่มีใจรัก
ในรถหรูป้ายทะเบียนสวย
ไปเจอรถอีกคันนึงป้ายทะเบียนสวย

แต่ไม่รอดตำรวจค่ะถูกจับได้ในที่สุดค่ะ
ไหนเอามาดิค้นดูดิมีบัตรเปล่า
อันนี้เป็นนาทีที่พันธุ์ตำรวจเอกเมษนนนาขวัญ
ภูมิกับสพรัฐนาธิเบสนนทบุรีนะคะที่ลุยเองค่ะ
เอากำลังตำรวจไปรวบตัวนะคะแล้วก็จับกลุ่ม
นายสุรชัยสุ่มมาตรชาวร้อยเอ็ดได้ในที่สุดค่ะ
จับได้ที่ซอยสามัคคี ยี่สิบสอง ที่ตำบลท่าทรายนนทบุรี
แล้วก็ป้ายทะเบียนของรถคันอื่นอีกเพียบเลยคุณผู้ชม
ถ้าย้อนกลับไปดูในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
ใน จุดที่เขาขโมยรถมาเนี่ยนายสุรชัยเนี่ยนี่มาแล้วค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์จอดฝั่งตรงข้ามบ้านเกิดเหตุ
ย่องเข้าไปในบ้านไปรื้อค้นสิ่งของในลิ้นชัก
แล้วไปได้กุญแจรถ รถยนต์มานะ
หลังจากนั้นก็เลยขับรถเบนส์เนี่ยออกไป
แล้วก็ให้เพื่อนมาขี่รถมอเตอร์ไซคันที่เอามาก่อเหตุเนี่ย

นายธีรบูลพิสารอภิพงศ์นะคะเจ้าของบ้านตอนนั้นหลับ
อยู่ที่ห้องนอนชั้นสองช่วงตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะนะคะคือเจ้าของบ้านก็เลยไปแจ้งตำรวจ
ให้ติดตามตัวคนร้ายรายนี้ด้วยนะคะ
ตำรวจมาแล้วก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปดูตามเส้นทางที่หลบหนีไป
จนกระทั่ง รู้ว่านายสุรชัยเนี่ย ทำงานก่อสร้างอยู่ย่านบางบัวทอง
เมื่อวานนี้ตามไปเลยค่ะไปดักซุ่ม
ระหว่างที่นายสุรชัยกำลังจะไปหาเพื่อนแล้วก็ไปด้วยรถคันนี้ค่ะ
รถเบ้นคันสีดำหมายเลขทะเบียนก็ใช่เลยนะคะ
กไก่ยหญิงเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดกรุงเทพขับมาจอด
แต่ป้ายทะเบียนไม่ตรงกับรถคันที่ขโมยมานะคะ อ่า ครับ
สังเกตเห็นรูปภัณฑ์ของนายสุรชัยตรงกับข้อมูลที่ได้มา

นายสุรชัยรับสารภาพบอกขโมยรถเบนท์จริง
วันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปตระเวนลักทรัพย์แล้วปีนรั้วเข้าบ้านนะคะ
พบว่าหน้าต่างห้องครัวเล็กไม่ได้ล็อกก็เลยเข้าไปขโมยทรัพย์สินมาได้จำนวนนึง
ก็คือมีบัตรเครดิตหนึ่งใบแล้วเห็นไงคะ
เห็นกุญแจรถเบนส์วางอยู่ก็เลยเอากุญแจไปสตาร์ทรถขับออกไป
นี่นะคะเอาบัตรเครดิตไปรูดเติมน้ำมัน
แล้วก็ไปซื้อกาแฟที่ปั๊มน้ำมันย่านสาธรณ์
หลังจากนั้นขับรถเบนส์คันนี้ค่ะตระเวนไปทั่วเลย
นี่ค่ะหมายเลขทะเบียนหกกกยหญิง
จอดอยู่ริมถนนที่ปากเกร็ดนนทบุรีโอ้ป้ายสวย
ก็เลยถอดป้ายทะเบียนมาใส่รถเบ้นคันที่ตัวเองขโมยมา
แล้วก็ขับไปตระเวนอวดสาวค่ะ
โอ้โหขับรถอวดสาว ขโมยเข้ามาเนี่ยนะ นี่นี่
สวยทะเบียนสวย นี่ค่ะ โอ้โห เคยมาดูบ้านนี้ก่อนไหม ตะเวนดูเฉยๆเลยตะเวนดูทั่วไปเงี้ย อันไหนที่เปิดทางเข้าได้เราก็เข้าเลยใช่ไหม ไม่ครับ ครับ ครับเรียกคนที่มาขับมอเตอร์ไซค์ออกไปครับ คือตอน อ๋อ
แรกเราขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บ
เราได้รถไปแล้วเนี่ยเราก็เลยเราก็เลยไปตามเพื่อนให้มาขี่มอไซค์กลับอ๋อ แล้วป้ายทะเบียนน่ะเราไปเอามาจากไหนอะ ป้ายทะเบียน ไอ้ตัวเนี้ย

คันไหนอะ คันนี้คันนี้ ข้างทาง เห็นรถเขาจอดอยู่เราไปขโมยมา อ๋อมันจากข้างทางครับ ครับ ครับ

เคยถูกดำเนินคดีครอบครองกระท่อมปีหกสอง

แล้วก็ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ที่สอนอหัวหมากโอ้โหหลายสอนอเลยนะคะ
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมนี้เอง
ล่าสุดก็นี่แหละค่ะก่อเหตุขโมยรถเบนซ์ซ้ำอีก

ลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
เอาข้อหาเดิมอันนี้เคยเจอแล้วนะคะ
ที่สอนอหัวหมากลักทรัพย์ในเวลากลางคืน

ก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ